แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวก่อนหยุด สรุปมีคนแชร์กัน ต่อนิดนึงต่อนิดนึงยังไง
เลยเพราะว่ามันจะมาแทรก เป็นโรคจิต สี่ห้าคนมันชนไปหมดแล้ว เขาเรียกว่าเป็นโรคจิตมีคน ส่งมาให้ก็เป็น อ๋อแสดงเวลาชนปุ๊บแล้วก็เอามาลงในโซเชียล แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงใน Facebook ตัวเอง

ล่าสุดวันนี้มันถอยหลังชนรถคนอื่นเขาเลยนี่ไง

มีการประมวลว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงเนี่ยนางขับรถช
คนเป็นเป็นกิจลักษณะเป็น
เฮ้ยอย่างนี้ผมว่าต้องจับเข้าคุกนะเพราะว่าผมไม่รู้
วันดีคืนดีผมพาลูกผมลูกสาวตัวเล็กนั่งอยู่แล้วมาถอยตู้มขึ้นมาอย่างนี้

คือตอนนี้มันนะชีวิตมันอยู่นะแบบเหมือนกับโดนแช่งสาบแช่งทั้งประเทศ
สรุปเราจะด่ามันไปตลอดทั้งรายการใช่ไหม

ข้ามไปฝั่งนู้นเลยป่ะข้ามไป เอาเรื่องผมดีกว่า
วันนี้หมอปลามาออกรายการเราด้วยนี่ มาทำไม
ที่จริงเขามีรายการหมอปลาตอนกลางคืนไงคืนนี้ไง
เหรอออก รายการเราอะไร แต่วันนี้ ทำไมเธอไม่ไปให้เขาไปถ่ายที่บ้านเธอ
ล่าสุดเมื่อวันก่อนเดี๋ยวเล่าให้ผู้ชมฟังหลายคนส่งมาเหลือเกิน
บอกว่าเนี่ยแบบอยากรู้เรื่องหมอปลากับสัมภเวษีที่บ้าน

คนที่บ้านผมเองเนี่ยนะเป็นพ่อบ้านเนี่ยเขาก็นอนฝัน
ว่ามีเจ้าที่เจ้าทางมานั่งอยู่สองคน
เป็นผู้ชายคนหนึ่งคนแก่คนแก่คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เจ้าของบ้านไม่เคยอะไรให้กินเลย
นะเอาอะไรมาให้กินบ้างอุตส่าห์ดูแลบ้านให้
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพ่อบ้านผม
เนี่ยเขาก็ไปเห็นว่ามีคนยืนอยู่นอกรั้วเนี่ยเป็นสิบคนเลยในฝันนะ
พอตื่นขึ้นมาเขาไปเล่าให้ภรรยาเขาฟัง
ภรรยาเขาก็เลยไปจัดแจงหาพวกไก่ต้มพวกอะไรเครื่องเส้นไหว้เนี่ยมาในบ้าน
แล้วก็ไหว้เจ้าที่แล้วก็บอกเจ้าที่ว่า
เจ้าพระคุณเนี่ยเอาเอาไก่มาไหว้แล้วนะ
ขอให้ดูแลบ้านนะแล้วก็คนที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามากินด้วยละกัน

ก็คือเหมือนไปเชิญสัมภ เชิญสัมภเวสีข้างนอกเข้ามากินด้วย ไปเชิญผีข้างนอกมากินด้วยสิ
ผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรพอผมกลับมาจากต่างประเทศไปกับคุณมาเนี่ย
ปรากฏว่ามายูลูกสาวก็ไม่สบาย
ไอใหญ่เลยไอไอไอไออยู่ที่ก็ไอโดยไม่รู้สาเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็งงมันเกิดอะไรขึ้นแต่อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เขาก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแต่ว่าเขาเล่าไม่ได้มีอะไรไง

ผมก็เฮ้ยแล้วไปเชิญสัมภเวษีมาได้ไง

หมอปลาบอกพี่ไอ้ทำแบบนั้นน่ะพี่อะ

ลูกสาวพี่ไม่สบายอยู่หรือเปล่าตอนนี้

ก็นี่ไงเขาพูดมามันก็ตรงกับสิ่งที่มันเป็นอยู่คือ

วันนี้เขาก็เลยมาไล่มาไล่ให้
มาไล่มาไล่มาไล่ทำวิธีไล่ให้เนี่ย

เนี่ยเขาก็มาอย่างนี้อยากรู้ก็จะเปิดให้ดู

ไหนอะ ของเธอ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิโลเมพุทธเทวตานารติพมเทวตาหะตยังนาราตันเทวทเว
เทวัตนาราเตภวะเทวตาหาสุจังนาราการเทวะทเวเตกันเตสัพพะ ยากจนดีกว่า แต่หมอปลามันอคติกับการไหว้
ไหว้เจ้าไหว้เลยเอาหมอปลาเป็นคนอคติอยู่แล้วรู้ไหม

ชอบลื้อสารพระภูมิเนี่ย มันเป็นโรคจิตนะ เขามีรายการ
มือปราบสัมภเวษีอยู่ช่องนี้
แต่มันก็ปราบได้ไหมมันก็ปราบได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละ

แต่เขาบอกในแต่ละวันมีคนไปรออีหมอปลาเยอะมาก

หันหน้าไปทางม้าเบะม้าเบะปากอีกแล้ว

ตอนนี้ยังไม่รู้เพิ่งไล่แล้วก็มาทำงานเนี่ย
ก็เลยต้องกลับไปดูผลก่อนว่าจะเป็นยังไง

ตอนนี้คือพอเสร็จปุ๊บก็มาถ่ายรายการสดนี่แหละ

เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวจะมารายงานอีกทีแล้วกันวันจันทร์

แต่มันก็แปลกนะรู้จักหมอปลาไหม

คือนางเป็นจบวิศวะ

เสร็จแล้วนางก็แบบว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องการไหว้เว้ย

แต่นางบอกเนี่ยบางทีไอ้สารพระภูมิเก่าเนี่ย
คุณเชื่อไหมว่าบางทีวิญญาณผ่านไปผ่านมาก็มาอาศัยอยู่
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าการบูชาสารพระภูมิอะไรอย่างนี้

แล้วนางก็เชื่อว่านางสามารถรักษาคนได้อะไรอย่างนี้
วันหนึ่งก็จะมีคนไปรักษากับนางเยอะมาก

นี่ไงที่โรงพยาบาลจุฬาเต้ไปหมดเลยไปช่วยรักษา

เขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่รักษาแต่ต้องไปหาหมอ

แต่เขาเหมือนกับว่าเขาไม่ชอบหมอดู

แล้วก็คนที่ไปไหว้ผีไหว้เจ้าไหว้อะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดไม่สบายเนี่ยไม่ใช่ไปหาหมอให้รักษา
แต่ให้ไปหาหมอที่ไม่ให้ไปหาหมอผีรักษา

พวกสกงสแกนกรรมอะไรนั่นน่ะ ที่บอกว่า เออ

หมอเป็นคนรักษาปอไม่ใช่คนอื่น

เขาไว้แก้เวลาคนที่แบบเป็นอะไรแปลก

จะมีรายการเขาซึ่งคนมานั่งดู

คือไม่ได้ไปรักษาคือเหมือนกับเขาไปไล่
พวกสัมภเวษีในบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางคนชอบเลี้ยงกุมารทองอย่างเงี้ย

มารวยแอบไปนะกลัวหมอปลาจะไล่มารวยออกจากบ้านกลัวจะไล่กุมารทองออกจากบ้าน
เบะปากอีกแล้ว ม้าเบะปากอีกแล้วกรรชัย เชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

โลกขาอยู่ไม่สุข อะไร

โรคขายังไม่สุขทุกข์ของผู้สูงอายุนะฮะ
ผู้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไปจะมักจะมีอาการนอนไม่หลับ
รู้สึกยุบยิบที่ขาเอออันนี้จริงว่ะ

จะมีอาการรู้สึกยุบยิบอยู่ที่ขาที่กล้ามเนื้อกระตุกเป็นใยหาย
อยู่ตลอดคืนอาจจะเป็นโรคซึ่งเรียกว่าโรคขาอยู่ไม่สุข
โดยยังไม่เคยมีการเก็บสำรวจแน่ชัดว่าคนไทยมีอาการแบบนี้อยู่มากน้อยแค่ไหน

รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันเป็นอะไรวะทำไมมันยิบที่ขาแล้วแบบ

มันเหมือนกับวูบวาบที่ขาอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้

ส่วนใหญ่อาการมักจะค่อยเป็นค่อยไปนะฮะแล้วก็ค่อยยิ่งถี่ขึ้น

ลองคิดดูติดกาแฟวันหนึ่งต้องกินหลายถ้วยหลายแก้วไหม
หากเป็นเช่นนั้นควรจะเผลาลงบ้าง
ผมไม่กินผมไม่กิน กินถ้วยเดียว

บุหรี่เนี่ยก็ต้องเลิก

เออต้องหยุดกินกาแฟมันยุบยิบยุบยิบเงี้ย

ให้ออกกำลังกาย ไม่มันเยอะไปไม่ดีไง

แต่ไอ้นั่นมันต้องถอยหลังชนผมไม่เข้าใจ

จะให้ฉันเล่าแต่ข่าวรถชนกันจะบ้าหรือเปล่าโรคจิตชนิดหนึ่งเนาะ

จะเห็นจอดำอีกห้าช่อง

เพราะฉะนั้นวันนี้กศธชเขาก็เลยหวั่นว่า
เฮ้ยมันน่าจะมีจอดำเพิ่มอีกห้าช่อง

กสทชเขาก็จะเปิดเผยว่าภายในสัปดาห์นี้
จะเชิญผู้ประกอบการทีวีดิจิทัล ยี่สิบสี่ ช่องเนี่ย
ผู้ให้บริการโครงข่ายดีทีวีดิจิทัลเนี่ย
มาหาแนวทางการดำเนินธุรกิจของทีวีดิจิทัลโดยจะ

หมายถึงว่าเขายังไม่ตีไปว่าเป็น
แต่มันจะต้องมีเกิดขึ้นตอนนี้ของพี่ติ๋มเนี่ย

ทุกคนพยายามตามหาพี่ติ๋มว่าพี่ติ๋มจะออกมาพูดอะไรเมื่อไหร่
ใครจะยอมดำมาต่อไปมันเป็นไปได้เหรอ

แต่คุณคิดดูดิคนอื่นสายป่านเขาขนาดไหนอะ อะเอา

เขาไม่ได้หมายถึงว่าจะไปพวกนี้
กว่าช่องมันจะมีจอดำเพิ่มอีก๕

คิดง่าย มันก็ต้องมีไปแหละ

ก็ทำใจหาอาชีพอื่นไปทำเป็นเกษตรกรปลูกข้าวดีกว่า
พอแล้ว

ไปทำข้าวทำนาแล้ว
กศธชบอกโอเคแหละ

เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้
แล้วก็จะมีข้อสรุปก่อนที่จะต้องชำระเงินกันอีกแล้วนะฮะ

ค่าประมูลงวดที่สามวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย

และจากการสอบถามวงการทีวีดิจิทัลพบว่า
มี ห้า ช่องฮะที่จะเดินตามรอยไทยทีวีแล้วก็โลห้าที่ไม่มีเงินจ่าย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนานพฤษภาคมยี่สิบสองนี้

เขาต้องไก่เกลี่ยก่อนไงว่ามีเงินหรือเปล่า

คือห้าช่องที่จะจะดำหรือไม่ดำไม่รู้
เพราะจะต้องเอาเงินไปจ่ายเขางวดงวดสามแล้วไง
ใครอะ ช่องไหน มีแนว มีแนวโน้มก็เลยต้อง ช่วย
ช่องไหนอะ

พี่ม้าจะมาเล่าเรื่องมะลิขวัญใจมหาชน

ใช่ เดี๋ยวพี่ม้าเล่าสองสามเรื่องเลย